กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูผู้ป่วยโควิดที่ยังคงรอเตียงกันต่อหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่จังหวัดนครนครปฐมนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูในโรงงานแห่งหนึ่งปรากฏว่ามีพนักงานเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สิบเก้า คนค่ะ
รอเตียงรับการรักษามาแล้วเนี่ยนะคะสี่วันแต่ว่ายังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
นี่คือสภาพที่เขาอยู่กันนะคุณผู้ชมเป็นพนักงานที่ติดเชื้อโควิดในโรงงานที่นครปฐมค่ะ
คือเขาตรวจพบว่าติดเชื้อตั้งแต่ สิบ กรกฎาคมค่ะแล้วก็มีการประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านมาแล้ว สี่ วัน
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ แยกมุ้งแต่มุ้งติดกันเลยนะฮะ
คือเขาก็พยายามนะที่จะแบบดูแลตัวเอง
คือเขาก็กักตัวเองอยู่ในโรงงานเนี่ยนะคะ
แต่ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีเตียง
แล้วหนึ่งในผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอก
เขากังวลไม่รู้จะติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวัน นี้มี เจ้าหน้าที่ติดต่อ มาแล้ว อยู่ อำเภอเมืองจังหวัด นครปฐม
แล้วก็มาสอบถามอาการของแต่ละคน
อาการแต่ละคนตอนนี้ก็คือเหนื่อยหอบนะคะ
แล้วก็หลังจากตรวจพบเชื้อเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนนี้มีผู้ป่วยหนัก ในจำนวนนี้มี อยู่สอง รายแต่ไม่มีเลย แม้แต่เข้ามาช่วย
คือแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออก
แต่ที่น่าห่วงเนี่ยนะคะมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนเนี่ย
ตั้งคันประมาณห้าเดือนรวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นำฟ้าทลายโจรนะคะ

ก็บอกว่าคือเห็นเจ้าหน้าที่มาก็ยังดีใจหน่อยนะคะ
มีความหวังหน่อยว่าจะได้รับการรักษาจะมีเตียงนะคะ

ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่จะรับไปได้ทั้งหมดหรือเปล่า
แล้วก็จะไปอยู่ที่ โรงพยาบาลสนามตรงไหนก็ต้องรอประสานกันนะคะ
คือทำได้แต่รอจริงนะคะ
ระยะเวลาที่อยู่ในโรงงานต่างคนก็ต่างดูแลตัวเอง
แล้วก็พยายามที่จะไม่นำเชื้อออกไปแพร่นอกโรงงานค่ะ
นอนตั้งแต่วันอาทิตย์

หายใจเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยผิดปกติค่ะ
เขาเมื่อวันสองวันก่อนเขาก็มีไข้

แล้วโรงพยาบาลก็ส่งตัวกลับมา
เพราะแค่บอกว่าไม่มีเตียงพอที่จะให้รับการรักษา

แต่แค่ว่าแรกแรกพวกหนูซื้อกินกันเอง ขอ
ให้หมอเข้ามาดูพวกหนูหน่อย
เพราะบางคนอาการเขาแย่แล้ว